ท่านประธานที่เคารพครับ เป็นที่ประจักษ์ครับ
เป็นบุคคลที่ไม่มีความรู้ความสามารถ
ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะตั้งแต่ท่านเข้ารับตำแหน่งจากการรัฐประหาร
เป็นต้นมาท่านทำและนำประเทศไทยดำดิ่งลงสู่หุบเหว
ลึกลงไปเรื่อยล้าหลังไปเรื่อย
คนปกติ เขาไม่รู้ไม่ชี้ครับ
แต่คนที่ไม่รู้แต่ไปชี้ให้คนอื่นเขาทำเนี่ย
ทราบไหมครับว่าเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้แล้วไปชี้เขาเรียกว่าประยุทธ์ครับ
คำย่อว่าผนงรจตกมของท่านเนี่ย
มันไม่ได้มาด้วยโชคช่วยครับ เต็มสิบไม่หักเลยครับท่าน
เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ ผมในฐานะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นน้องของท่าน
ขอให้ผมได้เห็นการเสียสละ เพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง
จากรุ่นรุ่นพี่ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์ได้ไหมครับ
เชื่อผมนะครับถ้าท่านทำตามที่ผมแนะนำนะครับ
คนทั้งประเทศไทยจะปรบมือเขาจะทำอย่างนี้ท่าน
เขาจะชู mini heart ให้ท่านทั้งประเทศ
พวกผมไล่ท่านยังไงอะท่านก็ไม่ไปหรอกครับ
มือในสภาของพวกผมเนี่ยมันน้อยกว่าเหลือเกิน ครั้งที่แล้วผมลุกขึ้นอภิปรายที่นี่แหละครับ
ท่านนายกก็นั่งอยู่ตรงนั้น ผมบอกท่านยืดอกลุกขึ้นพูดว่าลาออก
ท่านก็ไม่ลาออกหรอกครับ งวดนี้ ครั้งนี้ครับ
ที่ผมลุกขึ้นอภิปรายในครั้งนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนใหม่ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กระผมจะขออนุญาตท่านประธาน
ผมจะเชิญชวน ท่านสมาชิก พรรคร่วมฝ่ายค้านของผมครับ
ยกโทรศัพท์นี้ชูขึ้น แล้วขอให้ท่านนายกครับ
ท่านนายกลุกขึ้นยืนยืดอกเปล่งเสียงอย่างนี้ครับท่านนายกครับ
ข้าพเจ้า ขอ ยุบสภาครับ
ขอให้ท่านนายก ทำแบบนี้แหละครับ
เขาให้ mini heart ท่าน แล้วลองกลับไปเลือกตั้งกันใหม่ครับ
ไปดูสิครับว่าพี่น้องประชาชนเขาจะให้โอกาสท่านกลับมาบริหารประเทศหรือเปล่า